รุมตลอดทั้งเจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยคุณผู้ชมค่ะจนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
คือฮอตขนาดที่ว่ามีงานแทบทุกวันทั้งถ่ายซีรีส์ทั้งออกอีเวนต์
จนทำให้เจ้าตัวไม่มีเวลาไปหาหมอเพื่อตรวจดูอาการเอ็นข้อเท้าอักเสบที่คือเขาเป็นมานานแล้วอะ
แต่คิดว่าอาการยังไม่กระทบกับการทำงานจึงยังไม่ได้เข้าไปตรวจกับคุณหมออย่างละเอียด
สำหรับแฟนคลับที่ตอนนี้เป็นห่วงหนุ่มเจเจนะคะ
เขารับปากแล้วว่าจะรีบเคลียร์คิวงานไปหาคุณหมอให้เร็วที่สุดจ้า

คือคือตอนนี้พอเดินพอเดินได้แล้วครับ
แต่ว่าเวลาวิ่งหรือว่าแบบเวลายืนนานเดินเยอะอะไรอย่างนี้มันก็ยังมีเจ็บอยู่
เพราะว่าตอนที่เอ็นผมฉีกผมเอ็กซาเรย์แค่กระดูกอะครับ
เดี๋ยวถ้าอีกสักพักมันยังไม่หายเดี๋ยวน่าจะต้องไปเช็คอีกรอบ

ครับผม ก็ก็ กลัวมันจะเลื้อนรังไปเรื่อยๆไหม
ก็กลัวครับคือถ้ามีโอกาสก็แบบจะพยายามไป
แต่ว่าเราก็อยากดูไปสักพักก่อนอะไรอย่างนี้ไม่อยากแบบตื่นตูมไปก่อน
ตอนเดินมีเจ็บบ้างนิดหน่อยแต่ว่าอย่างเช่นเวลากระโดด
หรือว่าแบบเวลาวิ่งอะไรอย่างนี้ยังมีแบบแป๊บขึ้นมาบ้าง
บางทีมันต้องใช้แบบร่างกายโดยที่เราแบบไม่สามารถห้ามตัวเองได้อะไรอย่างนี้
ด้วยด้วยอารมณ์ของตัวละครอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีเจ็บบ้างครับ อ๋อเจ็บก็ต้องพักบ้างไปหาคุณหมอตรวจบ้างนะคะแต่แฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเขามีสาวต้าเหนิงคอยดูแลข้างกายอยู่แล้วนะจ๊ะ ใช่